ไพรส์แต่หลายคนบอกว่าเห็นแล้วมันใหญ่จริง
ยิ่งกว่างานเซอร์ไพรส์ใดในโลก
บอกว่าเป็นบังไฟใหญ่ที่สุดในโลก
ที่จังหวัดยะโสธร

ต้องบอกเลยว่าปีนี้จัดยิ่งใหญ่
สมกับการรอคอยจริงเมื่อวานนี้สิบสี่พฤษภาคม
เขามีพิธีเปิดงานขบวนแห่งานบุญบ้างไฟเยอะโสธร

ชาวบ้านกันคุณผู้ชมดูสิมากันเต็มที่เต็มใจเลยนะคะ
ร่วมแรงร่วมใจฟ้อนรำหน้าขบวนแห่กันแบบสวยงาม

ตามประกาศสอบคอเรียบร้อยแล้ว
ปีนี้เนี่ยเห็นยิ่งใหญ่ขนาดนี้แต่บอกเลยว่า
เขาลดจำนวนขบวนแห่นางรำลงแล้วนะ
อย่างเข้มงวดตรวจก่อนเข้างาน
และแน่นอนค่ะว่างานบุญใหญ่ที่บ้านเกิดทั้งที
พี่หม่ำนี้นะคะไม่พลาดค่ะ
จะมาร่วมเป็นหนึ่งในประธานพิธีเปิดงานคุณดู
คุณคะอันนี้คือสอสอผู้ใดคะเนี่ย
มาลงหาเสียงค่ะแต่ว่าคนมันรักบ้านเกิด

ใส่เสื้อสีชมพูสดใสขึ้นเวทีเลย

เพชรขึ้นกล่าวเชิญชวนด้วย
กล่าวเชิญชวนให้ทุกคนมาเที่ยวงานประเพณีบุญบ้างไฟครั้งนี้ค่ะ
ด้วยประโยคเด็ดที่ว่าบุญบานเฮ่าต้องยิงยา

ส่วนวันนี้ค่ะสิบห้าพฤษภาคม
เขาจะมีการแข่งขันจุดบ้างไฟขึ้นสูงปรี๊ดเลย
ที่บริเวณสวนสาธารณะพญาแถน
ก็เป็นสถานที่โล่งแจ้งห่างจากชุมชนประมาณห้าร้อยเมตรนะ

แต่ใครที่แบบว่าเออเกรงกลัวความไม่ปลอดภัยอะไร
เขามีมาตรการรักษาความปลอดภัยทุกอย่าง

ก็มีการกันพื้นที่บริเวณที่ปลอดภัย
สำหรับประชาชนและก็นักท่องเที่ยว
ไปนั่งชมการจุดบ้างไฟกันอย่างปลอดภัยครับ
เพื่อดูการจุดบ้างไฟแบบแฟนซีก็มี

ฉันคนใต้ยังไม่เคยไปดูบ้างไฟอีสาน เขาบอกว่า

ความแตกต่างคือระยะเวลาบ้างไฟแสนใช่ไหม
แล้วที่สำคัญบางปีเนี่ยเขามีบ้างไฟล้าน

ข้อมูลดีจากสาวศรีสะเกดคุณขวัญขอบคุณค่ะ

เขาจะมีการจุดกันแบบปุ้งปั้งเลย

ตามพี่หม่ำไปดูภาพบรรยากาศเมื่อวานนี้กันหน่อยจ้า
วันนี้ครับความยิ่งใหญ่
เกิดขึ้นอีกแล้วปี
เปิดงานประเพณี บุญ บั้งไฟ จังหวัด ยโสธร ประจำ ใจใหญ่กว่านี้ครับแต่ปีนี้อาจมาตรการของโควิด
หน่อยครับ แต่คนก็เยอะครับวันนี้ มาก มาก เลยครับพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้าในขบวนการ แต่ง กายของ

อันนี้ที่ยะโสธรอันนี้ที่กรุงเทพไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวกัน

จะยิ่งใหญ่กว่านี้อีกในปีหน้า
ปีนี้ให้ใหญ่ประมาณนี้แต่ถ้าปีหน้าไม่มีโควิดนะ
มันจะใหญ่โตมโหลาน
แต่ทุกอย่างก็เป็นไปตามมาตรการป้องกันโควิดนะ
สำหรับปีนี้แต่ก็อึกกระทึกอยู่เหมือนกันนะคุณผู้ชมนะ